อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องชุลมุนบนท้องถนนระหว่างตำรวจกับประชาชน

คือมีคนขับรถไปแล้วเหมือนว่าไม่ได้จอดตำรวจเรียก
ตำรวจตามไปขวางเอากระบอกไฟฉายไปโดนรถ
ทีนี้โดนตำรวจเขียนใบสั่งข้อหาทำลายทรัพย์
เขาก็งงสิฮะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ก่อนครับ
ถ้าผมเบรก
ใช่ไหม ผมเห็นแล้วพี่บอกว่าผมจะชนพี่ใช่ไหม ผมโมโหแล้วนี่มันทาง เออมันโดนตรงไฟฉายผม
โค้งไหมล่ะพี่แล้วผมจะทำยังไงอะ โอ้โห ก็ใช่แล้วผมผมผ่าไปไหมผมก็เห็นพี่เดินมาแล้ว ขบวนเสด็จที่ผมกันอยู่

เขาไม่ได้เขาไม่ได้ตั้งด่าน โอ้โหแล้วพี่

ผมไม่ได้ วิ่งมาหาคุณ มันไม่มีอะไรจะฝ่าพี่
ใช่เขาวิ่งมาผมเบรกแล้วผมเบรก ก็พอเบรกไงมันมันโอ้โห
เนี่ยเลยสายแล้วเลยมาชน

เดี๋ยวนะทรัพย์ที่ว่าคือกระบอกไฟฉายคุณตำรวจเหรอ

นั่นแหละฮะ ทำให้เสียทรัพย์นะฮะ มันพังเหรอคะ
ดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมนะฮะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊คของผู้หญิงคนหนึ่งครับระบุว่า

เลี้ยวซ้ายเข้านาลิ้นจี่ช่วงสักประมาณสี่ทุ่ม

บอกว่าเธอกับแฟนนุ่มเนี่ยกำลังขับรถจะเลี้ยวซ้าย
เห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่เปิดไฟกระพริบอยู่

จากนั้นจู่เห็นตำรวจวิ่งมาขวาง
ขวางทางเลยครับโดยใช้ไฟฉายส่องมา
แล้วไฟฉายมันไปกระแทกกระจกหน้ารถของเธอ
หลังจากนั้นก็ต้องจอดลงไปเคลียร์กันแล้วก็ออกใบสั่ง
บอกว่ากล่าวหาเจ้าหน้าที่ว่าทำลายทรัพย์สิน
กล่าวหาเจ้าหน้าที่ว่าทำลายทรัพย์สิน
แบบนี้นะข้อหาในคำสั่ง
แต่ว่าในใบสั่งกลับเขียนว่า

ตำรวจอีกนายบอกว่าหรือจะเอาข้อหา
จงรักภักดีต่อเจ้าหน้าที่อีกข้อหาหนึ่ง
เดี๋ยวไม่จงรักภักดีต่อเจ้าหน้าที่มีข้อหานี้ด้วยเหรอ

ขอเปิดหน่อยได้ไหม ซึ่งเธอกับแฟนเองก็ยอมจ่ายเงินไปนะค่าปรับ

ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
บอกว่าบริเวณแยกนี้เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเป็นประจำ
จะขอดูกล้องวงจรปิดเพื่อพิสูจน์ความถูกต้อง

ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือว่าตำรวจออกมาชี้แจงว่า
เหตุการณ์จริงแล้วมันเป็นที่มาที่ไปอย่างไร

ว่าเจ้าหน้าที่ทำลายทรัพย์สินหรือฝ่าฝืนสัญญาณมือ
หรือไม่จงรักภักดีต่อเจ้าหน้าที่
อันนี้มันก็แหมใครดูใครก็งงคุณผู้ชมต้องรอให้ทางตำรวจนั้นชี้แจงก่อนนะ

นี่เข้าไปดูแล้วหลายคนก็คอมเมนต์เหมือนกันนะคะว่า
มันมีข้อหานี้ด้วยเหรอคะไม่จงรักภักดีต่อเจ้าหน้าที่เนี่ย